นี่ค่ะปวดหัวเลยคุณผู้ชมค่ะตำรวจสอบสวนกลาง
พอพูดถึงหน่วยงานนี้คนร้ายกลัวนะคะ คดี ใหญ่นะ โอ้โหสุดยอดแล้ว
จับได้หมดครับแต่ว่าปวดหัวกับผู้ต้องหากลุ่มนี้ค่ะ
เพราะว่ามาเป็นแก๊งต้องไปขอแรงจากสำนักอนามัยมาช่วยค่ะ อะไรนะ
หนูบุก หนูบุกคุณนัทพงศ์คะ ที่สำนักงานสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าเจอหนูบุกจนแบบตำรวจก็จับไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะครับคุณวราพรตำรวจสอบสวนกลางที่ได้ชื่อว่า
เก่งจับร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำจับคนร้ายนี่ จับหนูไม่ได้ ใช่
จับหนูไม่ได้ แล้วมันสร้างความเดือดร้อนนะคะ
คือตำรวจก็แบบเรียกว่าทำงานกันไม่ได้มันวิ่งกัก
ใช่ไหมกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่พหลโยธินจตุจักรเนี่ย
ต้องไปขอแรงนะคะจากกองควบคุมโรคสำนักอนามัยกรุงเทพ
ช่วยจับหนูหน่อยมันอยู่ที่อาคารศูนย์แจ้งความครับ
ไม่รู้มันมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรก็ไม่รู้ มาแจ้งความนะ
เขาบอกเมื่อเช้านี้นะคะก็ต้องมีการเอาหนูเอาเอาวางกรงดักหนู
เอาไว้ทั่วอาคารเอาลูกชิ้นหมูไปดักมัน
ให้มันอยู่ในที่ดักหนูแบบนี้ เมื่อเช้าเขามาเช็ค ได้กี่ตัว
มีหนูติดกรงอยู่สามตัวเป็นตัวใหญ่ ครับ
ไม่ได้อะไรนะสามตัวตัวใหญ่ขนาดแพร่พันธุ์ได้เนี่ย

ตัวใหญ่สองตัวตัวเล็กหนึ่งตัวรวมทั้งหมดเป็นสามตัว
แล้วมันก็หลุดหนีไปเพราะว่ามันเข้าไปแล้วมันเหมือนกับ

ดมแล้วมันไม่ดึงเหยื่อกรงก็เลยไม่ปิดนะคะ
ต่อมาประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ
เก็บกรงดักหนูที่วางเอาไว้โอ้โหเขาวางไว้สามสิบสามกรงอะ

ที่ห้องแจ้งความเนี่ยนะคะสามสิบสามกรง
มีกรงที่ดักจับหนูได้ทั้งหมดสิบหกตัวนะคะ
หนูเป็นภาหะแพร่กระจายต่อไปนะคะ
อันนี้เขายืนยันว่าไม่เป็นการทรมานสัตว
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนกรงเปลี่ยนเหยื่อชิ้นใหม่ไปวางใหม่

แล้วก็พักไปอีกระยะหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดำเนินการใหม่

ขอให้ทุกท่านรักษาความสะอาดที่อยู่อาศัยนะคะ
ถ้าหากสะอาดถูกหลักอนามัยแหล่งอาหารของหนู

บางทีต้องไปทำตะแกรงปิดรูท่อไว้
บางทีรูท่อมันใหญ่หนูมันขึ้นมาได้